ติดตามความพร้อมของนักกีฬาไทยกันหน่อย
สมาคมวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยก็มั่นใจว่าจะมีเหรียญรางวัลติดมือในรายการนี้
ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้
วันนี้นะครับก็เป็นครั้งที่ สาม ที่สมาคมกีฬากรีธากอล์ฟยิงเป้าบิน วอลเลย์บอล วูซูและโบลิ่ง

ก็มีทางด้านนาวากาโทนัทพลศรีสมุทรนาคหรือว่าโค้ดยะนะครับ
ผู้ฝึกสอนแล้วก็ตัวแทนสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ว่าทีมวอเล็กบอลหญิงนั้นตั้งเป้าเก็บเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับ
หลังจากเก็บตัวตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่ผ่านมาและไปแข่งขันรายการสำคัญหลายรายการ
ส่วนวอเล็กบอลชายหาดหญิงที่ได้เหรียญเงินครั้งที่แล้วเชื่อว่าจะมีเหรียญอีกครั้งครับ
ขณะที่สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยนะครับโดยนายกิติศักดิ์ชัยมงคลตระกูลเชื่อว่าจะคว้าได้สองเหรียญทอง
ส่วนโบลิ่งตั้งเป้าอย่างน้อย๑เหรียญทองครับ
ขณะที่กรีธานะครับหวังไว้ว่าจะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งเช่นกัน
จากครั้งนี้ก็ใช้นักกีฬาดาวรุ่งหน้าใหม่เข้ามาแข่งขันนะครับ
แสดงถึงความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตามสีของทงไตรลงนะครับ
แล้วก็รวมใจเป็นหนึ่งของกองเชียร์โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมงานดาวดังทั้งนั้นครับ
ก็มีธนาศิษย์ศิริพลาซับซิรีแต้รัตนชัยและวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับ
นั่นก็คือณเดชนคูกิมิยะครับเป็นแคมเปญที่แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าใครก็สามารถร่วมเชียร์ทีมชาติไทยได้
เสื้อแกนสปอร์ตก็หาซื้อได้นะครับ ตามช็อปแกรนด์สปอร์ตทั่วประเทศครับ
ส่วนทางด้านเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับสนับสนุนด้านอาหารและการสื่อสารให้กับทัก
พร้อมกับมีอีกหลากหลายเมนูสุดอร่อยนะครับ แล้วก็มีแบบไม่จำกัดด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการเติมพลังให้กับร่างกายเติมพลังใจตลอดทั้งทวนาเมนต์ครับ
ก็ชวนให้คนไทยนั้นให้กำลังใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทย
คว้าชัยชนะกลับมาสู่ประเทศไทยให้ได้นะครับ
ส่วนในวันนี้นะครับร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันกับวอเล็กบอลชายนะครับ
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีหรือว่ารุ่นอายุต่ำกว่ายี่สิบนะครับอยู่ยี่สิบนั่นเอง
ชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สิบเก้าที่ประเทศบาเรนครับ
ทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
แต่ถ้าชนะจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะครับถ่ายทอด
และสามารถชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาเที่ยงคืนนะครับ